พ่อค้าแม่ค้าดาวเด่นประจำตลาดแต่ละตลาดเขาก็มีเหมือนกัน
โดดเด่นเฉิดฉายกันขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
คุณผู้ชมช่วงนี้ใครจะเปิดร้านขายของกิน
ต้องวางแผนให้ครอบคลุมนะครับ
จะเด่นแต่เรื่องความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ
ต้องมีลูกเล่นและจุดขายที่โดดเด่น
เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ด้วย
เราขอพาคุณผู้ชมไปสนุกเพลิดเพลินกับสุดยอด
แม่ค้าพ่อค้าดาวเด่นประจำตลาดกัน
เหล่าพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนจะโดดเด่นสนุกสนาน
และเป็นที่น่าจดจำขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำตลาดคนแรกกับเจ๊ขวัญ
แม่ค้าส้มตำสุดเลิศแต่งเป็นนางยักษ์ออกขายส้มตำ ว้าว

ใครจะไปคิดล่ะครับว่านางยักษ์จะเลิกจับกระบอง
แล้วหันมาจับครกจับสาก
โหขายส้มตำแบบนี้
ซึ่งนี่ก็เป็นไอเดียการขายส้มตำของเจ๊ขวัญ

ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนี่เอง
โดยเจ๊ขวัญเนี่ยได้เล่าถึงสาเหตุ
ตนต้องแต่งตัวเป็นนางยักษ์มาขายส้มตำ
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยฝันเห็นยักษ์แม่ใหญ่
ที่เธอเคยไปไหว้บูชามาเข้าฝัน
ชี้ช่องทางให้ทำมาหากิน
เรียกเงินทองไหลมาเทมา
ด้วยการแต่งตัวเป็นยักษ์ไปขายส้มตำ
แม่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงทำตามสิ่งที่แม่ยักษ์ใหญ่บอก
หลังจากนั้นร้านส้มตำของเธอก็ขายดีขึ้นเรื่อย

กับคุณโป้แต่งชุดโจรสลัดร้องเพลง
เรียกลูกค้าซื้อปลาหมึกแห้ง
ขอย้ายไปอยู่ที่ดาวอังคาร

อยู่แบบนั้นให้นานนาน
อยู่ในแบบที่คุณต้องการ โอ้โห

มาเตอร์โดนใจแถมร้องเพลงเพราะอีกต่างหากแน่
ซึ่งหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน

โซนร้านค้าริมทะเลบ้านพยูนที่ตั้งอยู่ที่บริเวณชายทะเลบ้านพยูน
สะพานหัวมังกรจังหวัดระยองนั่นเอง
ที่เขาได้สร้างจุดเด่นให้กับร้านขายปลาหมึกแห้งของตนเอง
ด้วยการแต่งตัวเป็นโจรสลัดมาขายของ
พร้อมทั้งขับร้องดนตรีสไตล์เรเก้

เพื่อร้องเรียกลูกค้าให้มาซื้อปลาหมึกแห้ง
โดยปลาหมึกของเขามีราคาที่ตัวละสามสิบบาท
แถมมีโปรโมชั่นซื้อสี่ตัวในราคาหนึ่งร้อยบาทอีกด้วย
หากใครอยากฟังผลงานเพลงที่เขาได้แต่งขึ้น
ก็สามารถไปฟังได้ที่ช่องยูทูป
โป้สแปรั่วได้เลยนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหล่าแม่ค้าพ่อค้าดาวเด่น
ที่โชว์ความแตกต่างในการสร้างจุดขายให้กับร้านของตนเอง
จนเป็นดาวเด่นของตลาดแห่งนี้
ใครมีพ่อค้าแม่ค้าเลิศเด็ด
ก็ส่งมาให้ทีมงานตลอดข่าวดูได้ในเพจเลยนะจ๊ะ